ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลค่ะ

เป็นภาพให้กำลังใจทีมหมูป่า
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่นะคะ

เขาก็บอกว่าเนี่ยภาพนี้มอบให้กับ

สละทั้งแรงกายแรงใจ

ที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือ

มันยิ่งใหญ่จริงอะค่ะ ครับ

ขอบคุณไม่หมดจริงนะคะ
พวกคุณคือฮีโร่ทุกคนนะคะ

ความร่วมมือของมวลมนุษยชาติ

ก็เป็นสัญลักษณ์ของผองสัตว์ต่าง
มีช้างเผือกเท้าหน้า

เป็นช้างเผือกที่เราตามหาไงนี่เป็นคนนำทีม ใช่ ใช่ ลูกหมูป่าและพี่หมูป่า เป็นผู้นำนำ ทีม
หมายถึงทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนนะคะพี่หมูป่าก็โค้ชเองนี่นะคะ
ม้าขาวหมายถึงทุกคนที่ร่วมในภารกิจทุกคนคืออัศวินม้าขาวที่มาช่วยกันค่ะ
เขาก็สื่อความหมายแบบนี้นะคะน่ารักมากครับไปดูในเพจรวมพลคนรักทหารเรือค่ะ
ครับ ก็มีการแสดงเรื่องของการปฏิบัติภารกิจพาทีมหมูป่าออกจากถ้ำว่าเนี่ย
มันยากลำบากขนาดไหนตามตัวอักษรเลย ถ้ำมันคดเคี้ยวมันมีทางลึกเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีน้ำท่วม ใช่ทางแคบ เนี่ยแล้วก็มีภาพน่ารักนะคะ
ที่อุ้มหมูป่าดำน้ำนะคะเป็นภาพการพาน้องดำน้ำออกจากถ้ำ
ประกบสองต่อหนึ่งนี่แล้วก็มีภาพเป็นการจับข้อมือกันสามคนนะคะ
คือมันมีหลายภาพมากที่เป็นภาพการ์ตูนน่ารักแบบนี้ค่ะสื่อถึงการให้กำลังใจนะคะ
แล้วก็ทำออกมาได้น่ารักนะ ใช่ อันนี้ในเพจของสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์เมื่อสักครู่นี้นะ
ครับ บรรยายภาพว่าเร็วกว่าที่คาดชุดปฏิบัติการนำหมูป่าออกจากถ้ำเนี่ยค่ะ
ส่วนกรมสุขภาพจิต ส่งภาพเตรียมพร้อมผู้ปกครองดูแลทีมหมูป่านะคะ
เน้นในเรื่องของการปลอบขวัญ การให้กำลังใจนี่ค่ะ ภาพนี้ ครับอืม
ก็จากนี้ไป น้องทั้งสิบสองคน นะฮะ ค่ะ
เมื่อแข็งแรงแล้วกลับไปเรียนหนังสือนะครับก็ต้องอย่าลืมที่จะทำความดี
ทำความดีในทุกโอกาสนะครับเพื่อตอบแทนทุกคน